รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีจากนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ
นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ

ในค่ำคืนนี้เรารับรองว่า

ว่าจะจริงหรือไม่จริงคุณ มีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ อืมครับผม
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ แน่นอนว่า
เราไม่ได้เชิญเขามาทำกับข้าวให้เราดู แต่เราได้เชิญเขามา ครับผม
เพราะว่าความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยที่เป็นที่มาของเรื่องราว
มูเตรูในค่ำคืนนี้ คือหลายคนเนี่ยนะครับคงเคยได้ยินนะครับว่ายาผีบอก
ยาผีบอกแต่เชื่อไหมครับว่าแขกรับเชิญเราวันนี้แปลกกว่านั้นฮะเพราะว่า
ของเขาไม่มียาผีบอกแต่เรื่องของเขานะเป็นเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวผีบอกนะครับ
เพราะว่ามีผีเนี่ยมาบอกสูตรก๋วยเตี๋ยวเขานะครับ ซึ่งผีที่มาบอกสูตรก๋วยเตี๋ยวเขานั่นน่ะ
เป็นกุมารฮะ เป็นกุมารที่เขาเลี้ยงไว้นั่นเองบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรกุมารทองร้านนี้
ตอนนี้เปิดมาวันแรกก็ขายได้เกือบสามหมื่นบาทแล้วพี่ ขายดิบขายดีชื่อดังของเมืองชลบุรีเลยล่ะ ครับผม
เราเชิญเขาเลยไหมพี่ อะถ้าอย่างนั้นนะครับไปพบกับคุณฉัตรมีชัยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสี่กุมารครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ
คุณฉัดนี่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอก
แต่ก่อนจะชิมขอถามสักนิดหนึ่งก่อนว่าทำไมถึงชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือสี่กุมาร

คุยกันกับพวกพักพวกดู
แต่ได้ยินมาว่าสูตรก๋วยเตี๋ยวของคุณไม่ธรรมดา
เพราะว่ากุมารมาเข้าฝันมาบอกคุณว่าทำสูตรนี้

เขาว่าเอายังไงดีจะไปซื้อสูตรเขามันก็แพง
ก็ไปหาเขามันแพงก็เลยกลับมาเอาไงดีวะ

ก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ด้านหลังนี่ก็คือสูตรที่กุมารสายฟ้า

ใช่ครับเอางี้ผมขอลองชิมหน่อยได้ไหมว่าครับ
ก๋วยเตี๋ยวกุมารสี่กุมารของคุณเนี่ยเป็นยังไงรสชาติ
อันนี้ของเขาเนี่ย คุณนึกดูนะชื่อชื่อเมนูก่อนดีกว่า
ชื่อเมนูปกติแล้วก็จะมีบะหมี่ยำบะหมี่แห้งบะหมี่ น้ำ ใช่ ใช่ใช่

กุมารดำก็จะเป็นเส้นดำ ครับ

โอเคไม่เป็นไร เส้นวุ้น

เหมือนครับสั่งตามที่นี่เลยครับ ครับ มันก็ กุมารดำแห้ง กุมารดำน้ำ
กุมารมีไข่ด้วยครับบางคนก็ ครับ ใส่ไข่ครับ กุมารดำมีไข่ หมายความว่าไงกุมารดำมี
กุมารวุ้นน้ำ ครับ เอากุมารวุ้นน้ำก่อน แล้วก็ขอกุมารดำ กุมารดำแห้ง

ผมขออนุญาตเชิญเมียคุณมาลวกเลยไหม

สวัสดี ครับ สวัสดี ฮะ

ทำอย่างนี้ป่ะเนี่ย เปล่าครับคือพร้อมใจกันทุกคนครับ ตัวคุณ

สามีสั่งหรือกุมารบอก

อยากจะเห็นเขาก็จะมาขอถ่ายรูปที่ร้านค่ะ

เพราะเดี๋ยวผมจะกิน ทำไป คุยไปด้วย อะทำอะ แล้วยังไงนะคุณพระดำถามไปเอาเลยใช่ไหมคะได้ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไม่ว่าจะเป็นหมู

ผมต้องขับรถไปจ่ายตลาดเองทุกวัน
จากที่แรกเคยจ้างมอไซค์ไป

ท่านผู้ชมฮะค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าสนุกแน่นอน
เตี๋ยวร้านนี้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ขายได้ต่ำสุด
วันแรกเปิดมาขายได้ สองหมื่นหกพัน บาท สองหมื่นหก สองหมื่นหก ต่อวันก็ยังไม่ได้ก็หมื่นสาม
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่า
ต้องมีความขยันขันแข็งในการประกอบอาชีพ
เพราะไม่ว่าใครหากไม่ทำมาหากินด้วยตนเองโดยสุจริต
ก็ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดสามารถช่วยได้
เรื่องราวจะเป็นยังไงเขามูยังไง
เจ้าของร้านมีเรื่องมูเตรูมากกว่านี้อีกเยอะ

เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องมูเตรูไม่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์

ตัวผมเองผมผมจะเชื่อในความสามารถตัวเองอะไรพวกนี้ครับ
เพิ่งมาเชื่อได้ประมาณห้าปีครับ

เหมือนเขาเขาเอามาเลี้ยงครับ

แล้วก็มาทำงานอยู่ที่ชนบุรีจนโตเนี่ยแหละนะฮะ

ตอนที่คุณมาอยู่ที่ชนบุรีก็คืออยู่กับพ่อเลี้ยง

พ่อเลี้ยงเขาก็บอกเป็นคนมีของเป็นคนมีองค์
ครับเขาเขามีองค์เทพเขา

ก็มีมีอยู่วันหนึ่งเขาพาผมไปงานไหว้ครู

งานไหว้ครูผมขับรถให้เขา

ครับมีของกินครับของกินฟรีด้วย

จุดธูปมาก็ดีเว้ย
เรากินของเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาลบหลู่เขา
ผมก็เลยไปจุดทูปที่ประรำพิธีเขา
ก็เลยบอกว่าลูกมา ขอกินนะ
อย่ากดอย่าถือลูกนะแค่นี้ครับ
แล้วก็พอพิธีเขาเริ่มพอพิธีเขาเริ่มปุ๊บ

ผมก็นั่งดูปกติอย่าง ที่ผมไปทุกทีครับ อืม

เชิญเจ้าอะไรก็ลงหมด
เป็นอะไรของวะ อะไรก็ลงเขามีเจ้าอะไรลงบ้าง ตอนนั้น เดี๋ยว ก็เป็น ลิงเดี๋ยวก็เป็น กุมาร เชิญกุมาร ก็ลงเชิญ อะไรก็ลงครับแล้วพอครั้งอันสุดท้ายก็มาเชิญพ่อแก่ก็ลง ลงเขาก็ลงลงเหมือนด้วย เป็นคนแก่แล้วครับเขาก็ ลงไหม ลงยังไงคำว่าลงเหมือนคือ ในใจคุณตอนนั้นที่เห็นเ
เป็นเด็กใช่ไหมฮะ อายุสิบสิบสองสิบสามอะไรครับ มองตลกตลก พอเขาเดินเดินถือไม้
เท้าเดินมาเดินมาก็ประมาณ ห้าเมตรผ่านผมปุ๊บเขาก็มอง อย่างนี้ ช็อตเลยทีนี้มันรู้สึกครับไฟดูดเรามัน มันยิบยิบยิบยิบยิบยิบยิบเข้ามาแล้วตอนนั้นก็ไม่รู้ตัวเลย ไม่ รู้ตัว มัน อืม อืมคือตัวคุณช็อตเลยเหรอ อืมวืบไปเลย
ไม่บืบครับมันค่อยๆไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ มึนมึนแล้วเหมือนเหมือนเหมือนโดนโปะ ยายประมาณอย่างนั้น ไป ไปอยู่ข้างหน้าประลัมพิธีแล้ว ครับรู้สึกตัวอีกทีก็หมากเต็มปากเลย เขาเอาหมากให้เรากินตอนไหนเราก็ไม่รู้ ไม่รู้ตัวละ เออ เออแล้วมันรู้ตัวอีกทีคือยัง ไงฮะ ตัวคุณน่ะเหรอ คุณก็เคี้ยวหมากธรรมดากินหมากไหม ผมไม่กินครับ ยังครับ เริ่มเชื่อยัง ไม่ เชื่อ ก็ยัง ไม่เชื่อ แต่ในวันนั้นมีคนมาทักคุณว่าคุณเนี่ยมีองค์ ครับก็เจ้าของงาน
เขาทักเองมีองค์นะเองต้องรับขันนะผมก็อะไรผมไร้สาระไม่รู้เรื่องทำไมต้องมาอยู่กับผมผมตอนนั้นก่อน
เกเร ครับกินเหล้ากินเที่ยวการพนงพนันเอาทุกชนิด ครับ ไม่ได้รับ กินเหล้ากินยาครบหมด แต่ก็ไม่ได้รับวันนั้น ไม่ได้รับนะกลับไปบ้าน ที่จริงแล้วไปงานไหว้ครูก็ไม่ใช่ครั้งแรกไปหลายครั้งแล้วครับ
หลายครั้ง แต่พอกลับจากงานไหว้ครูในค่ำคืนนั้นอาการแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ กลับมาก็ เริ่มปวดหัว ปวดหัวซีกซีกหนึ่ง ทำยังไงไปหาหมอไป อืม อืม
โรงพยาบาลชนบุรีก็หาเหตุผลไม่ได้
ทีแรกผมคิดว่าเป็นมะเร็งในสมองหรือเปล่า ปวดปวดมากครับ มันปวดขนาดนั้น เขาบอกว่าถึงขนาดคุณปวด
ถึงจะเอาหัวเนี่ยไปเคาะกับพื้นเลย ครับเนี่ยนั่งตัวของผมมัน
เป็นร้านขายของด้วยผมก็นั่ง แล้วก็หงายตั้งตั้งตั้งมันปวดขนาดนั้นเลยเหรอ มันปวดแต่พอกระแทก
มันหายก็เลยชอบนั่งกระแทก แต่ตอนนั้นคุณคิดว่าตัวคุณเองโดนผีเข้า ทำไม ครับ ผมก็คิดน่าจะเป็นผีครับ ครับผมก็มองว่าผีคนแก่เพราะว่าผมไปพอตั้งแต่ผมไปตรงนั้นมา พอผมไปนั่งกินกับเพื่อนเงี้ยเพื่อนก็จะเห็นคนแก่ตามมาผมก็ เฮ้ยไม่ใช่แล้วผีแล้วผีคนแก่เข้าผมไม่น่าจะเป็นองค์เอิง อะไรงั้น แล้วได้กินหมาก
สิ่งที่ผมเคยไปก็ไม่ให้ผมไป หมายถึงว่าไปการเล่นการพนัน เล่นก็เสีย ครับเล่นก็เสีย ก็เสียครับจาก

ก็ไม่ได้ ไม่ได้ครับเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลย สิบแปดได้มั้งครับ ครับ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ สิบแปดช่วงกำลังวัยรุ่นเลย คือคุณคิดว่าผีเข้าคุณบอกเขียนบอกคุณไปหาพระหาอะไรทั่ว
บุรีหมดเลย ผมก็ไปหลวงพ่อ ไล่ให้ผมหน่อยผม บอกไล่ไม่ได้โยมเขาไม่ใช่ผีเขาเป็นเทพผมก็ ลา พระบอกว่ายังไง
หลวงพ่อช่วยไม่ได้ก็ไม่ไม่เป็นไร ผมก็ไม่รู้เรื่องขันมันคืออะไรให้รับทำไมต้องให้ผมรับขัน คุณยอมรับขันไหม คุณบอกยังไงก็ไม่รับ
ใช้วิธี หนีอยู่นานไหมฮะ ในระหว่างห้าปีนั้น หนีครับ ประมาณห้าปีครับ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้าง อันมีอยู่วันหนึ่งครับว่าเขาพาผม ผมนอนนะครับแต่ผม
ฝันว่าผมเดินเดินไปวัด
วัดวัดหนึ่ง อยู่ที่อำเภอศรี
อาจารย์ก็เลยบอกโยมโยมมีของดีนะ อันนี้คือเป็นพระที่เราเดินไปที่วัดศรีราชาเนี่ยนะฮะ

ตรงกับวันกระถิ่นพอดี

บอกว่าเนี่ยกำลังจะกลับหาหลวงพ่อ

มันมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นในชีวิตคุณ

มอเตอร์ไซค์ล้มโคม

พอจะจะแตะพื้นครับเด้งขึ้นมา

ผมออกมาจากซอยครับ

รถสองแถวมาตัดหน้าเรา

พี่เขาจะพาผมไปธุระที่ไหนไม่รู้
ขี่มาเรื่อยๆเกือบถึงแถวในเมืองครับ

อย่างงงอะผมก็งงก็เป็นได้ไงเงี้ย

ผมถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราอะ
เขาคุ้มครองเราแล้วมันมีอยู่จริง

หาคำตอบไม่ได้แล้วหลังจากรับขัน

หลังจากรับขันอาการปวดหัวของคุณ

ฉีดยาก่อนแล้วไปเอ็กซเรย์แล้วว่า

หรือมีรับขันปุ๊บนานแค่ไหนฮะถึงอาการหายไป

หายแบบไม่ปวดเลยเหรอ ไม่ปวดครับจนทุกวันนี้ก็ยัง
ไม่ปวด อาการปวดหัวหายไปสิ่งบางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตคุณ กลับเข้ามาแทน คือ ครับ เห็นผีครับ คุณเห็นผี
หลังจากรับขันมาได้ประมาณ

ก็นั่งนั่งกันไปสี่คน
พ่อเลี้ยงแล้วก็ป้าอีกสามคน

ขับประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบผมรีบไป

ก่อนที่จะเลี้ยวไปสวนเสือศรีราชาครับ
เห็นตำรวจตำรวจเรียกโอก
จอดจอดผมก็รีบเลยไม่ได้คาดเข็มขัด
พอไปถึงปุ๊บสวัสดีครับ

ผมก็ปิดปั๊บไม่มีอะไรครับผม

โอเคผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขับไปถึงวัดพ่อเลี้ยงกับป้าเขาบอก

เขาเห็นว่าคุณคุยอยู่คนเดียว ครับ ตำรวจที่คุณคุยด้วยนั่นคือ
ผมก็ไม่รู้ผมก็ผมก็เห็นผมก็เห็นเป็นคนนะ

คุณกำลังจะบอกว่านั่นคือผีตำรวจ ครับ
ประมาณเก้าโมงสิบโมงครับ เห็นกลางวันเลยครับ เฮ้ย

ก็เล่าถึงความหลังที่ผม

ไปทำงานออฟฟิศผมจะติดกับวัดสามกอง

ประมาณสักเที่ยงคืนกว่า

เจ้านายเจ้านายบอกไหนมาดูดิ

ลักษณะที่คุณเห็นเป็นยังไง สูงสูงครับสูงสูงหัวโต แขนแขนยาว หน้าตา
มือใหญ่ ตึกสี่ชั้น ครับผม สูงขนาดไหน แล้วก็ทำบุญให้เขาไหมฮะ
ตนเลย ครับ สามเลยครับ ที่ที่บ้านที่พักอยู่ทุกวันนี้ครับ ที่ไหนยังไงฮะ
ที่ชนบุรี ครับก็นั่งกันกินกันอยู่นะครับนั่งกินกันตีสองตีสามก็นั่งกินกันอยู่
อยู่ที่หลังโรงพยาบาลชลบุรีป่ะครับครับก็นั่งปุ๊บหมาหอนประมาณ เจ็ดแปด วันติดเลย
ผมก็ มันมันเห่าแปลกๆวะน่าจะมีอะไรแล้วก็เลยหันไปมองหันไปปุ๊บโอ้โหใช่เลย สามมามาสามผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสอง
ลักษณะเป็นยังไง ก็เป็นเหมือนคนเนี่ยครับประมาณมองมองก็เป็นเหมือนคนเนี่ยแต่สูง มือใหญ่หัวใหญ่
สูงเท่าตึกสี่ชั้นอีกไหม ไม่ถึงครับประมาณตึกสองชั้น
คือสูงเนี่ยประมาณกำแพงนี้ได้ไหม ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับ ครับ
ก็จะๆเลยครับเจอเห็นกันอย่างนี้เลยต่างคนก็ต่างมองกัน
แล้วเพื่อนคุณอีก สามสี่ คนที่นั่งดื่ม เหล้าอยู่ด้วยกัน ผมก็บอกบอกเอ้ยมึงหันไปมองมึงเห็นอะไรหรือเปล่า อืม
เห็นอะไรล่ะพี่เขาแสดงว่าเขาไม่เห็นผมก็ไม่พูดอะไร ผมก็เลยมาบอกแฟนผีเปรตมานะ
ทำไมต้องเอาของเป็นเส้น ความเชื่อของผมว่า ผมดูหนังครับ

ก็เห็นเป็นรางๆสูงๆเท่าเลยบ้านไปหน่อยค่ะ

ก็แบบเห็นแต่ขานะคะเห็นแต่ช่วงขาแล้วก็มือแกว่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนอะไรสักขนาดนั้น
พอเราพอช่วงหลังๆนี่ ทำบุญเรื่อยๆเขาก็ไม่ไม่หมาไม่ค่อยหอนนะคะ

วิญญาณมาขอให้คุณไปช่วย บอกที่ซ่อนทรัพย์สินให้กับแม่ของเขาด้วย

น้อง น้องเตะบอลด้วยกัน
ครับเตะบอลด้วยกันเขา โดนยิงตาย
ก็ตกกลางคืนมาก็เห็นเห็นเขา
เห็นเขาเขาก็ทุกข์ใจว่าเราก็ตอนนั้นเริ่มไม่กลัวเจอจนแบบไม่กลัว
แล้วก็ถามเองเองเป็นอะไร
พี่ ผมมีตังค์อยู่ตรงนี้นะในธนาคาร
นี่คือคุยกันจ่ะอย่างนี้เลยเหรอก็ผมเคลิ้ม

โอ้หลายล้านครับ ฮะ

มีพระมีอะไรไว้ตรงนี้ตรงไหนตรงไหน

แสดงว่าทรัพย์สินของคนที่เสียชีวิตไปก็ยังอยู่ครบหมด ครับ

ก็เห็นครับเห็นเป็นบางครั้งบางครา
จนถึงธุรกิจที่คุณได้เกิดขึ้นมาเนี่ยแหละ ครับใช่

ไม่ใช่ค่ะคือว่าเราคุยกันว่ามีลูกสองคนแล้ว
เขาก็คือหน้าที่เขาก็ให้เขาทำไป
แต่เราอยู่บ้านเฉยเราก็อยากจะหาอะไรที่มีรายได้เข้าครอบครัว

อืม ก็เลยว่าไปหาสูตรร้านที่ว่าอร่อย
ตั้งใจจะไปซื้อสูตรเขามาเปิด

อันนี้แฟนเขาก็บอกสายฟ้าบอกว่าอ่า
ถ้าไม่อร่อยแล้วแม่ค่อยไปซื้อสูตรเขา
ถ้าสมมุติท่านผู้ชมมีโอกาสลองชิมน้ำก๋วยเตี๋ยว

สูตรน้ำของคุณจนถึงทุกวันเมียก็รู้ไม่ได้

แล้วเมื่อไหร่ถึงเวลาเมื่อไหร่กุมารถึงจะให้บอกคนอื่นได้

แต่มันรสชาติไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่อื่นเนาะ

เพราะว่าถ้าสมมุติคุณชอบพะโล้มันจะไม่ใช่พะโล้มันจะไม่ใช่ตุ๋นยาจีน

ตั้งอยู่ที่หลังโรงพยาบาลชลบุรีนะครับ

บรรยากาศในร้านก๋วยเตี๋ยวสี่กุมาร
มองเผินๆก็ดูเหมือนเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไป
แต่ถ้าสังเกตกันให้ดีๆ
จะมีของดีทั้งพระทั้งกุมาร

เพราะให้ช่วยทำงานเรียกลูกค้านั่นเอง

บางวันลูกค้าปลาขี่รถผ่าน
ก็ว่ามีกุมารเห็นเด็กวิ่ง
แต่งชุดโบราณเลยวิ่งเต็มร้านเลย

นะครับมีหลายชนิดครับ

สูตรของพี่กุมารนะครับก็คือเนี่ย
เม็ดผักชี ใบกระวาน แล้วก็ข่า แล้วก็อบเชย
อันนี้ ดอกจันครับ จัน
ต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรกุมาร
เขาใส่เครื่องเทศเยอะจริงๆครับ
เยอะขนาดคนทำเองยังจำไม่ได้
แต่ให้อภัยกันได้ เพราะทำออกมาแล้วอร่อยถูกปากลูกค้า

แถมในร้านก็ยังมีกุมารน่ารักจิ้มลิ้ม

หรือก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยกันแน่
ถึงทำให้ใครๆต่างก็ติดอกติดใจกันขนาดนี้

มันมีรสชาติเอกลักษณ์ของมันอะไอ้

แปลกตา แตกต่างตรงที่ว่าเขาแต่งชุดสี่กุมาร

เครื่องปรุงข้าวหอมครับกลมกล่อมครับ
เวลากินไปแล้วคือเราไม่ต้องเติมอะไรมาก
จะเป็นเหมือนจุดเด่น
ความสนใจของลูกค้ากาแฟ
คิดว่าร้านทั่วชลบุรีจะไม่มี

ร้านนี้เขายังมีเมนูข้าวแกงปักใต้
ส้มตำและอาหารเด็ดๆอร่อยๆอีกเพียบครับ

สำหรับลูกค้าที่มากัน สาม สี่ถึงห้าท่านขึ้นไปนะคะ
อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่เราจะเปิดตัวในวันนี้
ก็คือเป็นกุมารชามยักษ์ค่ะ

อันนี้กุมารเขาคิดให้นะคะเขาเรียกว่ากุมารลงหม้อค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวที่ ที่ทางร้านจะขายดีมากค่ะ
มีต้มตำพริกสดต้มตำถั่วหมูกรอบตำปูปลาร้าค่ะ
แล้วก็จะมีปีกไก่ทอดสำหรับเด็กๆมาทานกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นกล้วยทอดสูตรจังหวัดตรังนะคะ ที่เรา ไปซื้อมา ครับ อำเภอของ
ของอำเภอกันตังไป ขอซื้อสูตรเข้ามาประมาณปีกว่าครับซึ่ง

ใครอยากลองกินก๋วยเตี๋ยวสูตรกุมาร

ก็เชิญมาลิ้มลองกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสี่กุมาร
แบบนี้เรียกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆ

มีคนมาเจอของดีที่ร้านไหมมาเจอกุมงกุมารมีไหมมีคนเห็นไหม
ส่วนมากก็เห็นครับบางคนบางคนมาก็มาทรงครับ

คือกุมารเข้าร่างเข้าร่างเลย เข้าร่าง
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเพื่อนเยอะดีอยากมาเพื่อนพามา

ก็ถือว่านี่คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่ารบหลู่นะของคุณฉัดรวมถึงภรรยาของเขานะครับ
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสี่กุมารอยู่ที่ชนบุรี
คุณผู้ชมท่านใดนะครับเดินทางผ่านไปก็แวะไปชิมกันได้
นะฮะวันนี้ขอบคุณมากวันนี้เห็นบอกเอาก๋วยเตี๋ยวนี้มาเลี้ยงทีมงานด้วยนะ

ขอบคุณครับสองท่านครับ ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวนะฮะของดวงวิญญาณจำนวนมากนะครับ
ที่เขาถูกรถไฟเนี่ยชนเสียชีวิตนะครับ
บริเวณทางตัดนะฮะของทางรถไฟเนี่ยที่งิ้วลายจังหวัดนครปฐม
ตรงนครปฐมนี่เองอ่าชาวบ้านแถวนั้นก็ร่ำลือว่า
เห็นวิญญาณเนี่ยมาโบกรถให้ไปส่งตามที่ต่าง
แต่เมื่อถึงปุ๊บเฮ้ย ก็ไม่มีตัวตน
วิญญาณเหล่านั้นหรือคนที่มาโบกรถกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยฮะ
ถูกต้องนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยนะฮะเขาก็หวาดภาวะกันนะครับ
ก็เลยต้องมีการไปนิมนต์พระเนี่ยนะฮะมาเชิญวิญญาณเนี่ย
นะฮะของที่ถูกรถไฟชนเนี่ยเอาไปไว้ในหุ่น นะฮะ
ในวัดเนี่ยแล้วก็มีการตั้งชื่อด้วยนะครับ
ว่าตาทองนิ้วราย
และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากต้องมีชื่อของจุดตัดข้ามทางรถไฟงิ้วราย
ในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมรวมอยู่ด้วย
หากมองเผินๆก็ดูเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้ข้ามทางรถไฟเป็นประจำ
แต่ชาวบ้านในแถบนี้จะรู้จักกันดีว่าที่นี่คือจุดตัดข้ามทางรถไฟผีสิง
ที่มักจะเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกับรถที่ผ่านไปมา
จนมีผู้เสียชีวิตในบริเวณนี้หลายสิบศพและมีเสียงร่ำลือถึงความเฮี้ยนของดวงวิญญาณ
ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งเรื่องราวสยองขวัญได้เริ่มขึ้นเมื่อกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา
สมัยก่อนเป็นทางลักตัด มันหลายสิบปีมาแล้ว
เมื่อก่อนต่ำจนเรียกว่ารถขึ้นไปต้องต้องแหงนมองอะเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้มันไม่มีที่กั้น
ไม่มีอะไร แล้วถนนมันเตี้ยอย่างที่บอกนะทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยมันไม่มี ช่วงนั้น
ถนนต่ำกว่านี้เมตรกว่า
ทัศนวิสัยตอนนั้นก็ถือว่าแย่มาก
เพราะว่าสองข้างทางก็ลก
และมีสิ่งปลูกสร้างเกะกะเต็มไปหมด

รถที่ขับขึ้นไปเนี่ย

เนื่องจากต้นย่าขึ้นสูงกว่าจะได้เห็นรถไฟเนี่ย

ถึงจะได้เห็นว่ามีรถไฟวิ่งไป

ทำให้ในตอนแรกยังไม่มีเครื่องกั้น
และสัญญาณเตือนให้ระวังรถไฟ
จึงเกิดอุบัติเหตุขึ้นเป็นประจำ
และเมื่อมีการขยายถนนให้ใหญ่ขึ้น

เพิ่มมากขึ้นจึงมักเกิดอุบัติเหตุใหญ่
ที่มีความสูญเสียมากขึ้นตามไปด้วย
มีเสียชีวิตก็มีเมื่อปี สองพันห้า
มี ปิกอัพยกครัวสี่ศพ
หลังจากนั้นก็มี รถไฟ มีมอเตอร์ไซค์
แล้วก็มีฟอร์ดฟอร์ดสี่ศพ
แล้วก็มี รถบัสประมาณสี่ศพ
แต่เหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อของจุดตัดทางรถไฟงิ้วราย
เป็นที่กล่าวขวัญถึงความสยดสยอง
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม

ทำให้คนที่นั่งมาในรถเก๋งเสียชีวิตทั้งคันสี่ศพ
รถฟอร์ดเนี่ยเกิดประมาณสักทุ่มประมาณประมาณทุ่มกว่า
คือรถฟอร์ดเนี่ยไม่ใช่รถที่อยู่ในพื้นที่นี้
คงจะมาหาเพื่อนหาญาติสักอย่างหนึ่ง
ก็ไปที่ตลาดแต่ก็คงจะรู้ว่าผิดก็เลยออก
ระหว่างออกเนี่ยก็ขับคู่ขนานมากับรถไฟ
แต่คงจะด้วยความไม่ชินพื้นที่แล้วก็เร่งรีบ

ตอนนั้นก็คือมีผู้หญิงสามคนเสียชีวิตทั้งสามคน

วันนั้นคือเลยเราเป็นคนเห็นกับตาเราเองเลย

ก็คือเห็นเป็นคนแรกที่ได้ยินเสียงรถคันนี้
ชนใช่ป่ะก็เลยเออวิ่งออกมาดูก็เลยยืนดูก่อน
แล้วพอดีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หมู่สี่ของเราก็ออกมาพร้อมเรา
แล้วมันได้ยินเสียงแต่ว่าแป้นก็คือเหมือนว่าขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยเดินดูไปกับผู้ใหญ่เดินไปที่เขาไปที่รถเขา
ก็มีผู้หญิงสองคนก็คือว่าเขานอนฟุบอยู่กับพวงไอ้นี่แล้วอะ พวงมาลัยแล้วใช่ไหมเออ
เราก็คิดว่าเราผู้ใหญ่เราก็ไปสะกิดบอกว่าเออเป็นอะไรไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่เขาก็ไม่ตอบโต้เราใช่ป่ะเราก็คิดว่าเราก็บอกว่าผู้ใหญ่ว่าสงสัยไม่รอดแล้วแหละ
อะไรประมาณอย่างนี้ใช่แล้วก็เดินกลับมาจนรอรถ รถปอมา
ก็ยืนรอดูจนเสร็จจนเขาเอาศพออกมาก็ถึงได้รู้ว่า หน้าแถบเนี้ยเขาเละไปเลยไง
คือแถบเนี้ยที่เราเห็นไม่เป็นอะไรปกติมากเลยแต่อีกแถบหนึ่งเขาเละมากเลย

หลังจากเหตุการณ์นี้ก็เริ่มมีเสียงร่ำลือถึงความเฮี้ยนของดวงวิญญาณผู้หญิง
และเด็กที่ออกมาปรากฏตัวให้เห็นในจุดนี้จนชาวบ้านต่างหวาดผวาไปตามๆกัน
เคยได้ยินมาก็คือล่าสุดเลยที่ว่า สี่ศพหลังเนี่ยค่ะ
หลังจากเกิดเหตุประมาณสองวันก็คือว่าเขาขับแท็กซี่มาส่งคนในหมู่บ้าน
แล้วพอขากลับมาก็มีผู้หญิงสองคนโบกว่าไปส่งที่โรงพยาบาลนครชัยศรี
ใช่ค่ะพอเขาบอกว่าถึงโรงพยาบาลนครชัยศรีแล้วหันหลังมาไม่มีใครเลย
แท็กซี่คนนี้ก็เลยเข้าไปถามกับ พยาบาลที่โรงพยาบาลนั้นเลยค่ะว่า
มีอะไรไหมประมาณประมาณว่าเขาเคยว่าได้ยินข่าวมาเหมือนกันว่า
รถไฟชนตรงนี้เขาก็เลยเข้าไปถามพยาบาล ว่าอะไรคืออย่างนี้ใช่ป่ะ
แล้วทีนี้พยาบาลเขาบอกว่าถ้าให้แน่ใจจำหน้าได้ไหม
ถ้าจำหน้าได้ก็คือให้ไปในวัดตุ๊กตาเพราะว่าศพจะตั้งอยู่ที่นั่น
ค่ะพอเขาเข้าไปดูพอเขาเห็นรูปเขาถึงเขาก็เลยแน่ใจว่าใช่
พอถึงวันทำบุญสักหลังเนี่ยเขาก็มามาทำบุญให้
ก็ได้ยินว่าแท็กซี่รับรับเด็กไปว่าจะไปงานศพ
แต่แท็กซี่ไปถึงวัดไปดูรูปบอกว่าตายสี่ศพ
ไปดูรูปกับเด็กที่นั่งมาในรถน่ะ ว่าแท็กซี่คนนั้นก็บวชให้นะ
เมื่อความเฮี้ยนของดวงวิญญาณตรงจุดตัดทางรถไฟงิ้วราย
ถูกพูดต่อๆกันไปหนาหูกันมากขึ้น
ชาวบ้านจึงได้นิมนต์พระครูยติธรรมมานุยุทธหรือหลวงพ่อแปะ
แห่งวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
มาทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางพร้อมกับทำบุญใหญ่ขึ้น
ณจุดที่เกิดอุบัติเหตุและได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ที่อยู่ในบริเวณนั้นให้มาสิงสถิตอยู่ที่หุ่นขี้ผึ้งชายชราอีกด้วย
แล้วก็ชาวบ้านก็ เหมือนแบบว่า หาที่พึ่งทางใจอะ
คิดแบบยังไงก็ดีก็เลยมาปรึกษากันหลายๆหลายๆคน
แล้วก็ตัดสินใจทำก็ทำเพื่อความสุขของประชาชน
ทางวัดมิลายได้ไปเชิญอาจารย์แป๊ะมา มาทำพิธี
อาจารย์แป๊ะก็ได้มาทำพิธีทำบุญเลี้ยงพระเสร็จ
แล้วก็ทำพิธีเหมือนแบบที่บอกอะเขาก็จะเชิญวิญญาณอะไรเขาไป
ด้วยความเชื่อของของคนโบราณ
เกิดเหตุการณ์ว่าวิญญาณเฮี้ยนเมื่อคนก็เห็นชาวบ้านระแวกนั้น
ก็ได้ปรึกษาหารือกัน ได้มา นิมนต์หลวงพ่อ
ให้ไปทำพิธีเชิญวิญญาณเรียกวิญญาณ
หุ่นขี้พึ่งที่เชิญวิญญาณให้มาสิงสถิตนี้เรียกกันว่า
ตาทองงิ้วรายมีลักษณะเป็นหุ่นชายชรา
ท่าทางใจดีที่ดูราวกับมีชีวิตจริงๆ
ซึ่งหลังจากได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณมาสิงสถิตอยู่ในหุ่นตาทองงิ้วรายแล้ว
ก็ได้นำหุ่นตาทองมาไว้ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
เพื่อไม่ให้วิญญาณออกไปรบกวนชาวบ้านในบริเวณจุดตัดรถไฟงิ้วรายอีก
ทุกวันนี้หุ่นตาทองงิ้วรายถูกนำมาไว้บนศาลาการเปรียญของวัดสว่างอารมณ์
ซึ่งภายในศาลาแห่งนี้ก็ยังเต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก
ให้ผู้คนได้มากราบไหว้ขอพรกัน
โดยในช่วงแรกที่หุ่นตาทองถูกนำมาไว้ที่นี่
ก็ยังมีเรื่องราวความเฮี้ยนให้คนในวัดได้ขนลุกอยู่เป็นประจำครับ จะเชิญวิญญาณที่อยู่ตรงนั้นที่ยังไม่
ไปไปผุดไปเกิดตามความเชื่อของคนไทย เมื่อวิญญาณเขาเกิด ตายก่อนกำหนดหรือตายโหงนี่หลวงพ่อท่านก็เลยทำเป็นหุ่นขึ้นมาเพื่อเป็นที่รองรับ แบบว่าเป็นเป็นที่พัก เชิญตรงนั้นให้มาอยู่ ในหุ่นอันนี้ก็หลวงพ่อก็นำตะทองมา ก็พูดกับญาติโยมของผมว่าเอามาแล้วก็จะมาให้อยู่ที่วัด เพื่อมาสร้างบุญสร้างกุศลกัน วิญญาณจะได้ไปผุดไปเกิดเร็วๆ
แม้ว่าหุ่นตาทองงิ้วรายจะถูกนำมาไว้ที่วัดสว่างอารมณ์แล้ว
แต่ก็ยังมีคนของวัดพบเจอเหตุการณ์แปลกๆบนศาลาอยู่เป็นประจำ
ทำให้หลายคนเกิดความกลัวจนไม่กล้าขึ้นมาทำงานบนศาลาที่มีหุ่นตาทองตั้งอยู่
ป้ามาประมาณตีสามทำความสะอาดแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
เตรียมทุกอย่างค่ะต้องเตรียมไว้ตั้งแต่เช้าเลยจ้ะ
ตาทองมาเนี่ยป้าก็กลัวนะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่กลัวก็กลัว
แต่เราก็เหมือนมีคนเขาบอกว่า
ตาทองเนี่ยจะมีวิญญาณจริงหรือเปล่านะ
ก็พอเห็นว่าเขามาแล้ว
เขามาพูดอย่างนี้แล้วเขากลับไปบ้านเขาไม่สบาย

หลวงพ่อให้เอาเทียนแพรมาขอขมาแกถึงจะหาย
ตอนใหม่ๆนะเห็นเป็นประจำป้าเองก็เห็นเขาก็เห็น
บางทีก็เห็นแว๊บตีสามครึ่งตีสี่เนี่ยจะเจอบ่อย
เหมือนแกเดินไปเดินมาบางทีก็เห็นเป็นช่วงขาช่วงอะไรก็เห็นอยู่ตลอดนะ
แต่เราก็ไม่ได้ทักทายอะไรนะ
แต่มาเห็นตอนจริงๆเลยคือถามว่ายาย มีอะไรกินไหม
เราก็คิดว่าเด็กๆอะแล้วก็บอกว่าเออยายมีถั่วอยู่นะในกระเป๋าเนี่ยลูก

ก็เขาเดินพูดไปแล้วก็ป้าก็แคะขี้เทียนนั่นน่ะ
ก็นานแล้วแล้วทำไมเขาไม่เดินออกมาสักทีเดินมาทางตาทองอะ
ป้าก็ว่าเออตาทองเอาแล้วนะอย่าให้เห็นนะ
กลัวไม่ใช่ว่าไม่กลัวก็เห็นอยู่นะว่ากลัว
ตอนนั้นก็ยังยังเฮียนอยู่นะก็ยังกระพริบตาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยตลอดมา
บางทีคุยคุยอยู่ก็ไฟดับปุ๊บพอเราบอกเอาแล้วไง
ไฟก็ติดอยู่ดีก็ติดขึ้นมาเฉย
หลวงพ่อนั่งอยู่ก็ดับนะ ดับบ่อยด้วย
หุ่นตาทองได้รับการดูแลอย่างดีจากทางวัด
และมีผู้คนเดินทางมากราบไหว้หุ่นตาทองอย่างไม่ขาดสาย
เพราะมีเสียงร่ำลือว่าหุ่นตาทองให้โชคให้ลาบ
จนมีคนนำเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างมาถวาย
ให้จนแทบไม่มีที่จะเก็บครับ
ซึ่งทางวัดก็จะนำสิ่งของเหล่านี้ไปบริจาคให้ผู้ยากไร้อยู่เป็นประจำ
ป้าก็ต้องมาคอยถูคอยฝาดเนี่ย
เช้าขึ้นมาก็ต้องกวาดจากตรงนี้ตลอดปัดให้แต่งตัวให้
ก็คุยกับตาตลอดมานะว่าเช้าขึ้นมาเราก็ต้องมาคุยกับตา
ว่าตา นั่งสบายไหมวันนี้ไปเที่ยวที่ไหนมาไปเที่ยวเทคมาเหรอ
เงินก่อนเขาจะมีสตังค์อยู่ในกระเป๋า
ตอนก่อนมีเก้าอี้เป็นเก้าอี้ไม้ตัวโน้นนะจ๊ะ
ตัวที่ตั้งอยู่นะแล้วก็มาเปลี่ยนนี่เขาซื้อมาให้ก็เลยมาเปลี่ยนนี้
ใจอยากจะมานะยังไม่เคยมามาครั้งแรก
ได้ยินข่าววัดสว่างอารมณ์ก็ ก็อยากมา
จะมาทุกพุธมามาขายของก็มา
แต่ถึงแม้ว่าหุ่นตาทองงิ้วราย
จะถูกนำไปไว้ที่วัดสว่างอารมณ์แล้วก็ตาม
แต่ก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ในบริเวณจุดตัดข้ามทางรถไฟงิ้วราย
เรื่อยมาอย่างน่าแปลกประหลาด
ช่วงก่อนเปิดใช้เครื่องกั้นเนี่ย

มีให้เห็นแทบแทบทุกวัน
เพราะว่าเป็นถนนที่คนใช้เยอะ
เนื่องจากถนนสายนี้เป็นถนนเลี่ยงเมือง
ช่วงเช้าช่วงเย็น
คนขับรถรับส่งนักเรียน

เข้าใจว่าไม่รู้หรอกว่ารถไฟมาแล้ว
ความแรงของรถสิบล้อคือ
ชนรางซ้ายข้ามรางขวามาหล่นอีกแถบหนึ่ง

อุบัติเหตุที่จุดตัดข้ามทางรถไฟงิ้วรายแห่งนี้

จนกระทั่งอีกแค่วันเดียว
จะเปิดใช้เครื่องกั้นทางรถไฟแล้ว
ก็ยังเกิดอุบัติเหตุใหญ่ขึ้นอีกจนได้
นั่งคุยกับเพื่อนเครื่องกั้นตัวเนี้ย
รถคันนี้มาจากโรงงานที่คนในซอยด้วยกันเนี่ยเขาทำงานอยู่
ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาขึ้นไปแล้ว

ฟันจะดำแต่เขาไปไม่ได้ได้ลักษณะการชนมันแรงรถจะกลับลำไปเลย
แต่ดีว่าไม่พลิกคว่ำคนขับรถบัสเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ซึ่งอุบัติเหตุรถไฟชนรถบัสในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สี่ รายด้วยกัน
จนชาวบ้านหลายคนต่างเชื่อกันว่า เป็นอาถรรพ์ของวิญญาณที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุต้องการหาตัวตายตัวแทน
เพราะอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้มักจะทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพแทบทุกครั้ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มี ปิกอัพยกครัวสี่ศพ แล้วก็มีฟอร์ดฟอร์ดสี่ศพ แล้วก็มี รถบัสประมาณสี่
ส่วนมากจะเสียชีวิตทีละสี่ศพส่วนมากจะไม่ค่อยเจ็บ
รถจะไม่ให้ใครขึ้นสี่สี่คนเลยกลัว เพราะว่ามันเอาทีละสี่ทีละสี่ไงรถทัวร์เมื่อเร็วๆนี้ก็สี่จะถ้าถ้าตายใหม่ๆนี้
ถ้าจะข้ามมาจะไม่ให้ขึ้นมาสี่เลยจะมาสามสองจะลงจะเอาไปรับมาอีกรอบหนึ่ง
จะไม่ข้ามมาสี่กลัวไงเพราะว่าเราก็ไม่รู้อะ
ว่าของเราจะคิวเราเมื่อไหร่สี่เหมือนกันไง แม้หลายคน
แต่ก็สามารถรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งหลายคนต่าง

เหมือนถูกอะไรบางอย่างบังตาไว้ให้มองไม่เห็น
ขับมาก็ไม่รู้ว่ารถไฟมันมามันไม่ไม่มีสัญญาณอะไรอะ
ที่โผล่มาครึ่งนึงแล้วถอยหลังออกไป

เพราะว่าถอยหลังรถรถมันสั่นเลยอะ

แล้วมาครั้งสุดท้ายเนี่ยออกมาจากประตูน้ำ
แต่ข้ามสัญญาแล้วไม่มีสัญญาณเตือน
พอดีหลานบอกรถไฟมาถึงได้ถอยมาอีก
ไม่เห็นไม่เห็นช่วงนั้นหญ้าหญ้าขึ้นมากกว่านี้

เพราะเคยขับรถมากับพี่สาวก็เกือบหลายที่
ขับมาจะข้ามทางรถไฟแล้วแต่ไม่เห็นรถไฟเหลือบไปเห็น

คิดว่าผีบังตาเพราะเขาเปิดสปอร์ตไลท์มาก็ไม่เห็น
ทุกวันนี้แม้จุดตัดข้ามทางรถไฟงิ้วราย
จะมีเครื่องกั้นและสัญญาณไฟเตือน
เวลามีรถไฟวิ่งผ่านมาแล้วก็ตาม
แต่ชาวบ้านก็ยังหวาดภาวะและต้องระวังอย่างมากทุกครั้ง
จะข้ามทางรถไฟตรงจุดนี้
เพราะสถานที่แห่งนี้ยังคงฆ่าชีวิต
ผู้ที่ใช้เส้นทางจนถึงทุกวันนี้
และหากไม่ระวังตัวไม่แน่ว่ารายต่อไป
ที่ต้องสังเวยชีวิตณที่แห่งนี้
อาจเป็นคุณก็เป็นได้
นั่นแหละครับคือเรื่องราวของตาทองนิ้วราย
ส่วนจุดตัดข้ามทางรถไฟงิ้วรายทุกวันนี้
ก็ยังมีชาวบ้านแล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมา
เห็นดวงวิญญาณที่ยังอยู่แถวนั้นอยู่

คือปล่อยแล้วก็คือเชื่อว่าน่าจะเชิญมาไม่หมด
ส่วนวิญญาณที่อยู่ในตาทองเนี่ย
เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่ในรถคันหนึ่ง
แล้วก็ถูกรถไฟชนแล้วก็ตายอยู่ในรถละสี่คน
ท่านผู้ชมฮะถ้าคุณมีเรื่องราวอะไรเด็ดดี
คุณจะอยู่อำเภอไหนตำบลไหนจังหวัดไหน

และทั้งหมดนี้นะฮะเรานำมาเสนอคุณในวันนี้
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ใจพวกคุณเลย

ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ